แม้ว่าจะพูดช้าไปหน่อยแต่ว่าพูดแล้วครับ
ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
เป็นรองนายกด้วยยืนยันว่าคนที่มีความเสี่ยงติดเชื้อโควิดสิบเก้า
ทั้งที่เดินทางผ่านสมุทรสาครหรืออยู่ในจังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อ
สามารถไปตรวจโควิดได้ฟรี นะฮะ
กรณีที่มีข่าวว่าคนใกล้ชิดของเจ้าของร้านอาหารดังนะครับ
ที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้าและไม่ได้อยู่ในจังหวัดสมุทรสาคร

รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ยืนยันว่าสั่งการไปแล้วนะครับ
ให้โรงพยาบาลและสถานพยาบาล ต่าง
หรืออยู่ในจังหวัดที่มีการพบผู้ติดเชื้อ
หรือมีอาการเข้าข่ายโรคโควิดสิบเก้า
สามารถเข้าตรวจหาเชื้อได้ทันที
โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใด
ซึ่งทางกระทรวงนะครับจะไปเบิกค่าตรวจ
จากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเอง
ย้ำว่าตรวจฟรีครับฟังเสียงท่านอนุทินฮะ
อันนี้มันเป็นข่าวไม่จริงนะครับ
ตอนนี้เนี่ยถ้า
คนที่ ผ่านไปสมุทรสาคร นะครับ
หรือว่าอยู่ในจังหวัดที่มี การพบผู้ติดเชื้อเนี่ย
หรือมีมีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย
มีอาการนะครับเป็นไข้ที่เข้าข่าย
ว่าเป็นโควิดหรือเปล่าเนี่ยไปไปรับการตรวจได้เลยครับ
ผมสั่งการให้ให้หน่วยบริการสถานพยาบาลโรงพยาบาลต่างๆ
ได้ ทำการตรวจให้นะครับตามสิทธิ์

เงินค่าตรวจเดี๋ยวทางกระทรวงสาธารณสุขไปเบิกสปสชเอง
ไปรับการตรวจได้เลยแต่ขอให้อยู่ในกลุ่มเสี่ยง
นะครับ แต่ว่าต้องเรียนแบบนี้ว่าคนที่เขาโพสต์เนี่ย เขา ค่ะ

ว่าเขาไปซื้อของจากสมุทรสาครซึ่งเป็นพื้นที่เสี่ยงสูง

แต่ณวันนั้นโรงพยาบาลก็ยังให้เขาเสียเงินค่าตรวจอยู่ดี
เขาก็เลยโพสต์ลงในโซเชียลซึ่งเขาเสียเงินแล้วจริง
จนนำมาคำถามที่ถามท่านนายกว่า
เราต้องจ่ายเงินหรือเปล่าหรือยังไงอะไรอย่างนี้นะ
คุณอนุทินตื่นหรือยังเนี่ยฟังข้อมูลเหล่านี้นะคะ

สำหรับหลักเกณฑ์มาดูหลักเกณฑ์หน่อยนะครับ
คือต้องมีเข้าหลักเกณฑ์จริงนะครับ

ขอโทษนะฮะที่เขามีข้อความบอกกูติดยังวะ
แบบนี้ถ้าคุณกังวลเองไปตรวจเสียตังค์นะ

ต้องมีประวัติเสี่ยงอย่างใดอย่างหนึ่งในช่วงสิบสี่วันก่อนนะครับ
ก็คือเดินทางมาจากเขตโรคติดต่อนะครับ

ประกอบอาชีพใกล้ชิดกับผู้ที่เดินทางมา
จากเขตโรคติดต่อพื้นที่ที่มีการระบาด

และเข้าข่ายต้องสงสัยและเป็นบุคลากรทางการแพทย์นะฮะ
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของแพทย์ผู้ตรวจ

นี่ไงดุลยพินิษฐ์ของแพทย์ผู้ตรวจเนี่ย
ก็ต้องสั่งการไปนะฮะทุกโรงพยาบาลนะครับช่วงนี้